มาถึงเรื่องของสัตว์เลี้ยงกันต่อนะครับ
เพราะว่าเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดในภาคอีสาน
แล้วก็ที่สกลนครนะครับ

คือการช่วยเหลือต้องช่วยเหลือทุกชีวิตนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของคนชีวิตชาวบ้าน
ที่ติดอยู่กลางสายน้ำนะครับ

สัตว์เลี้ยงเอ่ยที่เป็นสัตว์เลี้ยงทางประสุทธิ์นะนะ
วัวควายเอ่ยหรือว่าสุนัขเอ่ยที่ติดอยู่ที่บ้าน

น่าสงสารเพราะว่าเขาก็คือเจ้าของบ้านเนี่ย
เจ้าของบ้านนี่เริ่มต้นจากการหาอะไรทานไม่ได้แล้ว

ใช่แล้วเจ้าของบ้านบางครั้งก็ได้รับการช่วยเหลืออพยพไปแล้วนะครับ
ส่วนสุนัขต่างก็ต้องได้รับการช่วยเหลือเช่นเดียวกัน
เรียกว่าทุกชีวิตเจ้าหน้าที่ไม่ทิ้งนะครับ

โถคงหิวนะลูกนะ เออนะฮะแมวเขาร้องว่าไงคุณเมื่อกี้ ช่วยด้วยช่วยหนูหน่อยนะฮะ หอมเลย น่าจะเป็นแบบนั้นแหละ
ก็เป็นสุนัขและแมวนะครับที่โอ้โหพอเห็นคนเข้าไปใกล้ๆเนี่ยดีใจ นะฮะอยากจะลงมาจากบ้านแต่ก็ลงไม่ได้ข้างล่างเนี่ยน้ำท่วมหนักเลยนะครับ ค่ะ
ทางด้านของเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำอาหารมาให้เจ้าสุนัขแล้วก็เจ้าแมวได้กินกันนะครับ
แล้วก็พบว่ามีสัตว์เลี้ยงอยู่จำนวนมาก
ทั้งสุนัขแล้วก็ทั้งแมวได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเช่นเดียวกันครับ
จนต้องพวกเขาก็ต้องหนีน้ำขึ้นไปอยู่บนบ้านเลยนะครับ
อยู่บนบ้านแล้วก็บางตัวก็หนีน้ำขึ้นมาอยู่ในพื้นที่สูง
ปรากฏว่าโอ้โหเขาก็ขาดแคลนอาหารเหมือนกันอยู่ในสภาพที่หิวโซ
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าเขาไม่น่าจะได้กินอะไรมาหลายวันแล้วนะครับ
โดยคลิปดังกล่าวเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำมาแชร์กันบนโลกโซเชียล
ซึ่งก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมเป็นจำนวนมากนะครับ
ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ถูกน้ำท่วมในจังหวัดสกลนคร
เจ้าหน้าที่เปิดเผยครับว่าได้เดินทางมาช่วยเหลือชาวบ้าน
ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยได้เตรียมอาหารสิ่งของช่วยเหลือสำหรับชาวบ้านไว้
แล้วก็ยังได้มีการนำอาหารสัตว์มาด้วยเช่นกันครับ
เพราะว่ามีบรรดาสุนัขและแมวที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้
แต่ละตัวก็อยู่ในสภาพที่หิวโซผอม
และบางตัวถึงขั้นต้องเดินลุยน้ำมาออกมาหาอาหารตามที่ต่างนะครับ
เราฟังเสียงเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ไปช่วยสุนัขกันหน่อยฮะ
วันนี้ทีมงานกู้ภัยหมาแมวพร้อมด้วยลุงดิฟแล้วก็คุณเอสนะครับ
ได้นำอาหารข้าวสารอาหารแห้งมาให้เมื่อคืนนี้ครับ
แล้วก็ทางเราได้นั่งแพ็คเพื่อที่จะเตรียมลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้าน
ในเขตบ้านโนนหนองบัวหมู่สิบตะบนขัวไก่
อำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนคร นะครับ มีชาวบ้านติดค้างอยู่ก็ เป็นเป็นร้อยนะครับ
ถ้าไม่เอามาให้ก็ชาวบ้านออกไปลำบากนะครับ
อืม นี่ก็เตรียมอาหารหมามา น้องหมามายืนรออยู่ด้านนู้นแล้ว
มีอาหารน้องหมานะครับมีน้องหมาหลายตัวเลยน้ำท่วม
เข่า อะเอาลูกมาเร็ว
อ่าครับผมหลายตัวมีกี่ตัวครับ
สามตัวเลยเหรอโอ้ นะฮะเจ้าของก็ต้องหนีน้ำท่วม
นะฮะสัตว์เลี้ยงก็หนีน้ำท่วมเหมือนกันนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยท่านนี้บอกว่าสุนัขและแมวบางตัวเนี่ย
ไม่มีเจ้าของเมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
ก็เขาจะตื่นตกใจนะฮะไม่ยอมเข้ามาใกล้นะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้เพียงแต่นำอาหารเนี่ย
ไปวางไว้ให้เขาให้เขาประทังชีวิตได้เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าไม่สามารถที่จะนำพวกเขาออกมาจากพื้นที่ได้
ดูสิคุณโอ้เปียกโชคเลยลูกเอ้ยนะฮะ
ส่วนน้องหมาที่อยู่กับเจ้าของเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็นำอาหารเม็ดไปให้กับเจ้าของด้วยนะครับ
เพื่อว่าเจ้าของก็นี่แหละครับ
เอาไว้ให้สุนัขแล้วก็แมวของเขาได้ทานกัน
ในช่วงที่อยู่ในภาวะที่น้ำท่วม
แล้วก็ออกไปไหนไม่ได้แบบนี้นะครับ